คุณผู้ชมไปดูความยิ่งใหญ่ของเทศกาลไทยกันก่อนจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเยาวชนของไทยไปร่วมงานด้วย

เยาวชนที่ว่านี้เป็นตัวแทนจากชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นแชมป์หน้าตสินประเทศไทยรางวัลถ้วยพระราชทานแปดปีซ้อน
ไปทำหน้าที่เป็นยุวทูตวัฒนธรรมด้วยนะฮะติดตามพร้อมกันเลยครับ
เริ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเทศกาลไทยครั้งที่ ยี่สิบ ใจกลางกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ในงานมีการนำอาหารโดยเฉพาะผลไม้ขึ้นชื่อ
อย่างทุเรียน มะม่วง มังคุด เงาะ กล้วยหอม และมะพร้าว
รวมถึงซอสปรุงรสอาหารต่างๆที่ขนไปวางขายในงานจนแทบขายหมดเกลี้ยงทุกร้าน
มาแสดงและจัดจำหน่ายด้วย
บรรยากาศในงานทั้งสองวัน มีคนไทยในประเทศญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นเองรวมถึงชาวต่างชาติ
หลั่งไหลเข้าสู่บริเวณงานเดินเบียดเสียดกันเข้าซื้อคิวอาหาร ผลไม้และผลิตภัณฑ์สินค้าไทยอย่างแน่นขนัด
นักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้รับการเชิญเป็นยุวทูตวัฒนธรรม ร่วมแสดงโชว์นาฏศิลป์ชุดสารสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
เป็นการผสมผสานเอาจุดเด่นของความเป็นไทยทั้งสี่ภาคมารวมกับความร่วมสมัย
ลีลาการรำทำนองเพลงเครื่องดนตรีและการแต่งกาย
โดยเฉพาะช่วงท้ายที่มีการแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยญี่ปุ่น
ที่มีมิตรไมตรีกันมายาวนานด้วยการผสมผสานศิลปะของสองประเทศ
รวมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว
ส่วนนักเรียนที่มาร่วมแสดงมีทั้งเด็กเก่าและเด็กใหม่ที่เข้ามาแทน
เด็กบางคนก็เพิ่งมีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินมาต่างประเทศเป็นครั้งแรก
นับเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่พวกเขาจะจดจำตลอดไป
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาส

คือพ่อแม่ของหนูเป็นคนที่ไม่มีสัญชาติ
หนูเป็นคนไทยคนเดียวที่มีสัญชาติในครอบครัวค่ะ
หนูจึงรู้สึกภาคภูมิใจว่าหนูได้มาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมให้กับประเทศไทยค่ะ
หนูก็ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
ที่ได้สนับสนุนให้พวกหนูมีโอกาสในการมาครั้งนี้
ได้มาเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย

ศึกษาบ้านเมืองของเขาไปในตัวค่ะ
ขอบคุณโอกาสครั้งนี้มากเลยนะคะ
นายบรรสารบุญนาคเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวกล่าวว่า
การจัดงานเทศกาลไทยณกรุงโตเกียว
มีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์
เผยแพร่วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมเอกลักษณ์ของไทย
ให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมมากขึ้น
โดยได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากประชาชน
ทั้งจากกรุงโตเกียวและต่างจังหวัด
ทำให้ทั้งสองวันมีประชาชนเข้าร่วมชมงานเกือบสี่แสนคน
โดยเฉพาะที่บริเวณเวทีการแสดงใหญ่
เพราะมีการแสดงของศิลปินไทยมากมายจากค่ายเพลงต่าง
ที่ขนศิลปินนักร้องชื่อดังของค่าย
มาร่วมแสดงโชว์ในงานจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีไทย

ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ขึ้นเวทีเป่าขลุยอย่างภัยเลาะสะกดคนดู
โดยอาจารย์ธนิตสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมาก
ด้วยการเดินลงจากเวทีไปทักทายผู้ชมอย่างเป็นกันเอง
และมีการสลับเล่นเกมแจกรางวัลต่างมากมาย
ก็ได้ดูแลเด็กตลอดการไปทำการแสดง
ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย
เป็นเทศกาลที่เขาจัดกันทุกปีจัดที่โตเกียวบ้างโอซาก้าบ้าง
ญี่ปุ่นชอบมากเลยนะเพราะได้กินผลไม้ได้กินอาหารไทย
ได้ชมการแสดงสวยแบบนี้ ครับ